เพราะว่าตอนนี้มีคนไทยประสงค์กลับบ้านกันหลายพันคนนะครับนะฮะ
วันนี้เนี่ยนายกนะฮะเจอกับท่านทูตนะครับ
โดยทางคุณเศรษฐาทวีสินนะครับนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับ
หารือกับทางคุณออนาซากิฟนะฮะซึ่งเป็นเอกอัครราชทูตรัฐอิสราเอลประจำประเทศไทยครับ
ใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีนะครับ
ทางนายกเนี่ยเปิดเผยบอกว่าได้มีการร้องขอครับ
ให้เอกอัครราชทูตรัฐอิสราเอลประจำประเทศไทยนั้นช่วยเหลือมี สาม ประเด็นนะครับ
เรื่องแรกเนี่ยคือศพแรงงานไทยพี่เต้นคุณผู้ชมนะ
เสียชีวิตนะครับจากเหตุการณ์สู้รบเนี่ยนะครับให้นำกลับมาประเทศไทยเร็วที่สุดนะครับ
ซึ่งทางท่านทูตก็ยืนยันจะช่วยเหลือเต็มที่ครับ
แต่ว่าจำนวนผู้เสียชีวิตนับพันตอนนี้เนี่ยต้องมีการพิสูจน์อัตลักษณ์ให้ถูกต้องก่อน
แล้วก็เอาศพกลับมาประเทศไทยนะครับ
ทางการอิสราเอลนั้นจะจ่ายเงินค่าทำศพให้กับทาง ญาติญาตินะครับ
ขอให้ญาติของผู้เสียชีวิตนั้นรอการประสานของรัฐบาล
อันนี้ประเด็นที่หนึ่งคือเรื่องของศพผู้เสียชีวิต
ประเด็นที่สองแรงงานไทยครับรอกลับประเทศตอนนี้เนี่ยนะครับ
อยู่ที่ประมาณ หกพัน โดยประมาณก็ต้องเร่งช่วยเหลือครับออกจากจุดเสี่ยง
นับจากตรงฉนวนกาซ่านะนะครับ
ซึ่งตอนนี้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้บริสุทธิ์ได้ถูกอพยพออกมาแล้วนะครับ

แรงงานไทยเนี่ยนะครับมีการลำเลียงออกมาได้วันละสองร้อยคนโดยประมาณ

ท่านทูตก็ให้ความมั่นใจครับบอกว่ารัฐบาลอิสราเอลนั้น
ให้ความสำคัญมากในเรื่องนี้สูงสุดเลยนะครับ

และดูแลคนที่ได้รับการกระทบกระเทือนทางจิตใจ
ระหว่างที่รอเครื่องบินนะครับอันนี้ประเด็นที่สอง
ประเด็นที่สามครับการประสานนายจ้าง
ไม่บังคับแรงงานไทยออกไปทำงานเสี่ยงตาย

มีการยิงปะทะมีการจู่โจมกันในอิสราเอล
ท่านทูตก็รับทราบแล้วก็เห็นด้วยนะครับคุณผู้ชมครับฟังเสียงทางนายกรัฐมนตรีครับ ตามที่หลายท่านได้เห็นว่ามีคลิปออกมา

ที่ถูกจับเป็นตัวประกันออกมาให้ได้นะครับ ช่วงเย็นวันนี้ครับคณะทำงานจะประชุมหารือกันที่กระทรวงการต่างประเทศอีกครั้งครับเพื่อดูแผนงานทั้งหมดแม้วันนี้เครื่องบินพร้อมแต่ว่ามีขั้นตอนการขอบินข้ามประเทศบินผ่าน
ประเทศไหนต้องขออนุญาตประเทศนั้นก่อน
มีข้อมูลบอกว่าคนไทยเกือบ หกพัน คน
ถ้าต้องใช้เที่ยวบินฮะพี่เต็น
เที่ยวนะนะครับซึ่งมันก็มีเที่ยวบินประเทศอื่นด้วย

ซึ่งยืนยันว่ารัฐบาลจะทำอย่างเต็มที่นะครับ

เรื่องเอกสารหนังสือเดินทางของแรงงานไทยในอิสราเอลครับ

ผ่านทางสายการบินประจำชาติอิสราเอล
ส่วนคนไทยที่ซื้อตัวกลับเอง
ก็เอามาเบิกเป็นเงินกับทางรัฐบาล
ก็คือว่าขอเงินคืนจากรัฐบาลได้หมดเลย
นอกจากนี้ครับเจรจากับประเทศที่สาม

ในการอพยพคนไทยชั่วคราวระหว่างรอกลับ
ซาอุดีอาราเบียครับมีสายการบินไทยทำการบินอยู่แล้ว
จะนำคนไทยบินมารอเปลี่ยนเครื่องที่นี่
เพื่อเดินทางต่อกลับมาประเทศไทยรวดเร็วขึ้น
เดี๋ยวรอความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งเมื่อวานนี้ช่วงเย็นนี้